สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พระหัสสบดีที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อกลางถนน
ที่นครราชศรีมานะครับมีผู้บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถหนึ่งคน
สาเหตุนั้นก็มาจากการที่มีรถกระบะเลี้ยวตัดหน้ารถพ่วง
ทำให้คนขับต้องเหยียบเบรกกระทันหันนะครับ
ก่อนที่จะถูกรถหกล้อที่ขับตามหลังมาพุ่งชนอย่างจัง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือนายจิรายุทธ์หลุยจันทึก
คนขับรถบรรทุกหกล้อที่ได้รับบาดเจ็บถูกอัดติดอยู่ภายในรถ
หลังขับรถชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ ที่บริเวณสะพานต่างระดับเขาใหญ่
ถนนบายพาสมิตรภาพสายใหม่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
กู้ภัยใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถช่วยเหลือคนเจ็บออกมาได้สำเร็จ

ตำรวจสอบสวนนายธรรมนูลนวลมะรังคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อทราบว่า
ขณะขับรถอยู่บนถนนบายพาสมิตรภาพมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
จู่ๆมีรถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสี่ประตูสีขาว
ขับแซงขึ้นมาแล้วตัดหน้าทำให้ต้องเหยียบเบรกกระทันหัน
จึงถูกรถบรรทุกหกล้อที่ขับตามหลังมาชนท้ายอย่างจัง
ตำรวจสพปากช่องตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง

ดังกล่าวมาสอบสวนต่อไป
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถชนกันสี่คัน
บนถนนสายสองสี่สีคิ้วอุบลราชธานี
ในพื้นที่ตำบลตาเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกน้ำบรรจุขวด

ด้านซ้ายของรถได้รับความเสียหาย
และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถหนึ่งคน
กู้ภัยจึงเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
นอกจากนี้ยังพบรถกระบะสองคัน

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำธุระที่จังหวัดศรีสะเกษ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถกระบะอิซูซุที่ขับอยู่ด้านหน้า
กำลังจะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอยในหมู่บ้าน

แต่แล้วก็มีรถพ่วงพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ

และทำให้รถของตนพุ่งชนท้ายรถกระบะ
ที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยได้รับความเสียหาย
ตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากถนนลื่น
เนื่องจากขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

ผู้ต้องหาหนีหมายจับขับรถกระบะพุ่งชนรถตำรวจ

โดยที่เกิดเหตุพบผนังปูนของร้านอาหาร
ข้าวของภายในร้านกระจัดกระจาย

กันชนหน้าพังเสียหาย

ได้รับการประสานจากสภ.แสนศุกร์

ผู้ต้องหาหนีหมายจับคดีลักรถจักรยานยนต์

ผู้ต้องหาขับรถมาพร้อมกับแฟนสาว

ที่จังหวัดสมุทรปราการอีกหนึ่งคดีด้วย